จริงผมก็ได้รับรายงานเมื่อเช้าเนี่ยนะครับว่ามีการ แจ้งความในลักษณะนี้
แล้วก็คือก็ได้รับทราบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน
ก็คือติดตามข่าวนะครับผมก็ดูข่าวเหมือนกันนะเหมือนคุณจอมขวัญนี่แหละนะฮะ
ก็ติดตามข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้รับทราบภายหลังบอกว่า
การไปแจ้งความในครั้งนี้เป็นการไปแจ้งส่วนตัวในฐานะบุคคล
ไม่ใช่ในฐานะอธิบดีกรมค้าภายในหรือไม่ใช่ในฐานะกรมการค้าภายในนะครับ
แล้วก็การที่ท่านไปแจ้งความกับอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ย
ก็เป็นเรื่องการแจ้งความในฐานะบุคคลเหมือนกันบุคคลกล่าวหาบุคคล
ไม่ได้เป็นเรื่องของไม่ได้เป็นเรื่องของหน่วยงานใดทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้อันนี้ก็ต้องถือเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะครับ
ในกรณีที่ท่านแจ้งความถ้าท่านเห็นว่าท่านเสียหายนะครับ
ก็ท่านก็คงเป็นสิทธิส่วนตัวของท่านในการที่ท่าน แจ้งความดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ตอนตอนที่อธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกว่าจะไปแจ้งความเนี่ย
ได้มีถามประหลัดถามรัฐมนตรีก่อนไหมคะ

คือผมก็ไม่ได้เป็นผู้ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ท่านไปดำเนินการ
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานนะฮะก็
ก็ต้องมาผ่านการพิจารณาของผม

คือสิ่งที่ถ้าเป็นอย่างที่ท่านประหลัดบอกนะคะ
คือตัวอธิบดีเนี่ยนะคะ

แต่คำถามก็คือว่าเมื่อเรื่องมันมาจากการแถลงตัวเลขของกรมศุลกากร
แล้วก็มีการพาดพิงนะคะ
ซึ่งมันกลายเป็นการตั้งคำถามไปที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะ
แล้วอธิบดีไปแจ้งความ
คือเนื้อหาสาระของการแจ้งความเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อหาการแถลง

คือมันแจ้งที่เนื้อหางานกระทรวงไงคะ
ครับมันเป็น สิทธิส่วนบุคคล

คือคือการแจ้งความดำเนินคดีอะไรเนี่ยนะครับ
คือประชาชนทุกคนมีสิทธิตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นก็คือว่าอะไรก็ตามแต่ที่กฎหมายให้สิทธิแก่ประชาชนในการดำเนินการ
เขาก็สามารถทำได้ในนามของปัจเจกบุคคล
แต่ถ้าเขาจะเลือกทำเป็นอย่างอื่นเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าท่านทิบดีเมื่อเช้านี้ท่านให้ท่านให้ข่าวนะครับ

ก็คือว่า ท่านก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ท่านได้รับความเสียหาย
ดังนั้นก็คงจะเป็นเรื่องกระบวนการตามกฎหมายต่อไปว่า
ใครเป็นผู้ทำให้ท่านเสียหายก็คงจะต้องมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้อง ว่ากันทางทางกระบวนการขั้นตอนต่อไปครับ
แล้วเนื้อหาที่กรมศุลกากรแถลงออกมาเป็นข่าวตอนแรก
ท่านประหลัดไม่รู้สึกว่าตัวประหลัดเสียหายบ้างเหรอคะ?
ทำไมผมจะต้องเสียหายนะฮะ
จริงแล้วก็คือ อันนี้ก็คือว่าเพราะเขาอาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะกระทบต่อกรมการค้าภายในในการที่พูดถึงนะฮะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงกรมค้าภายในก็ท่านอธิบดีกรมค้าภายในท่านก็อาจจะรู้สึกว่า
อย่างนี้มันก็มีผลต่อท่านนะฮะเพราะฉะนั้น ท่านท่านก็สามารถที่จะไป รักษาสิทธิ์ของท่านเอาว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ อืมเอ่อ
เรียนถามแบบนี้ได้ไหมคะคือวิธีคิดของคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะ
เวลามีตำแหน่งในในหน่วยงานราชการแล้วรู้สึกว่าหน่วยงานอื่นๆเนี่ยทำงานแล้วกระทบต่อตัวเองเนี่ยนะคะ
วิธีปฏิบัติปกติเขาทำกันยังไงถ้าไม่ถึงแจ้งความอะค่ะ
ก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่มันก็มีการขั้นตอนการปฏิบัติในหลายแบบ
หลายแบบอาจจะมีการ ซักซ้อมกันว่า ข้อมูลเป็นไงสอดคล้องกันไหม ในลักษณะนี้ก็ทำได้หลายอย่างครับ
แล้วได้ผ่านการทำไหมคะเอาจริงแล้วเนี่ยเพราะว่าตลอดทั้งวันที่ดิฉันเชื่อว่าพอท่านอ่านข่าวท่านอาจจะต้องถามไหม
กรมการค้าภายในแต่การที่อธิบดีกรมการค้าภายใน
ไปแจ้งความโคศกกรมศุลกากร

ผมว่าเอางี้ดีกว่านะฮะก็คือว่า
เรื่องนี้ท่านอธิบดีกรมค้าภายใน
ท่านเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกับส่วนตัวของท่าน

คือเป็นดุลพินิษฐ์ของท่านเป็นการพิจารณาของท่าน
ว่าเรื่องนี้กระทบกับท่านเป็นการส่วนตัว

ดังนั้นท่านจึงใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชน
ไปดำเนินการทางกฎหมายในฐานะส่วนตัวส่วนบุคคล

ซึ่งเป็นการพึงใช้สิทธิ์ของประชาชนทั่วไป

คือใครมา ต่อว่าคุณจอมขวัญเนี่ยคุณจอมขวัญก็สามารถใช้สิทธิ์

โดยไม่ต้อง ไปในนามของสถาบันหรือขององค์กรก็ได้
เพราะว่าถ้าเนื้อถูกต้องค่ะถ้าเนื้อหามาที่ตัวจอมขวัญถูก
แต่ว่าถ้าเนื้อหามาที่เช่นนะคะ
ข่าวของไทยรัฐทีวี
ดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันจะไปแจ้งความในฐานะจอมขวัญหรือเปล่านะคะ
ครับอันนั้นก็ต้องมีการมอบหมายกันไป
ก็คือหน่วยงานก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า

เพราะว่าพอมันเกิดคือเอาอย่างนี้นะคะ

คนเข้าใจว่าเนื้อหามันมาจากการแถลงของกรมศูนย์
พอกรมศูนย์แถลงเนื้อนี้แล้วนะคะ

แล้วอธิบดีรู้สึกว่ามันกระทบ ตัวบุคคลปัจเจกของท่านนะคะ

มันเท่ากับว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของส่วนตัวแล้วนะคะ
มันเท่ากับว่ามันกระทบระหว่างงานของกรม

ถ้าเป็นเรื่องที่ท่านอธิบดีท่านใช้ดุลพินิษฐ์ว่าเป็นเรื่องของกรม
ท่านก็ต้องไปแจ้งในนามของกรม
อันนี้ท่านก็ยังใช้ดุลพินิษฐ์ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
คือมันต้องอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรเจ้ากรมเอางั้นก็แล้วกัน
เจ้ากรมก็คืออธิบดีนี่แหละนะฮะก็อธิบดีใช้ดุลพินิษฐ์

แต่เป็นเรื่องส่วนตัวความเสียหายเกิดขึ้นกับท่าน
ท่านก็ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านก็ไปแจ้งในในฐานะส่วนตัว

จากนี้ท่านประหลัดจะไปแจ้งด้วยไหมคะในฐานะส่วนตัว
ผมผมผมคงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของของท่านนะครับ
ท่านในฐานะส่วนตัวส่วนตัวท่านกับส่วนตัวผมก็คนละคนกัน
ถ้าไม่รู้สึกว่าเนื้อหาของสุรกากรกระทบงานกระทรวงท่านเหรอคะ

เรื่องนี้ก็คงต้องให้กรมค้าภายในเขาพิจารณาก่อน
ถ้าเขาพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามันกระทบกรมค้าภายในแน่นอนกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเป็นต้นในฐานะต้นสังกัดนะครับ

เพราะกรมค้าภายในเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์
แต่ตอนนี้อธิบดีกรมค้าภายในเขายังพิจารณาว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรมค้าภายใน

เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่มาถึงกระทรวงพาณิชย์หรอกครับ